อยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่
เราลองถามคำถามนี้กับผู้หญิงสองทีมที่คิดต่างกัน

ทำให้เราอะได้รู้จักเขามากขึ้นไม่ใช่แบบไม่เคยอยู่กันมาก่อนแล้วพอไปแต่งปุ๊บอ้าวเฮ้ยทำไมพอแต่งปุ๊บมันเป็นเงี้ย ก็เหมือนเราได้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนสนิทของเราแต่ว่าเป็นเพศตรงข้าม แต่งงานรู้ไหมว่ามันต้องใช้เงินเยอะแค่ไหน

อยากแต่งงานค่ะ อยากเป็นเจ้าหญิง

งานแต่งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงคน

กระเป๋าตังค์มันคนละใบใช่ไหมแต่พอแต่งงานแล้วเนี่ยมัน

เลยนะ เราต้องวางแผนไงในครอบครัวของเรา

การใช้เงินมันก็จะยุ่งยากขึ้นมากกว่า

ใช้อะไรคุ้มค่าหรือเปล่านู่นนี่นั่น

โอเคคือมันอาจจะช่วยกันใช้แต่อย่างน้อยมันก็มีคนช่วยหาค่ะ ฟังความแตกต่างของ

กระทิงแต่งก่อนอยู่แบบนี้แล้ว

แล้วคุณล่ะ อยู่ทีมไหน